ถ้านักเรียนคนไหนทำผิดต้องพัฒนาวินัยด้วยการใส่เสื้อแบบที่คุณผู้ชมเห็นมันสีคล้ายๆกับเสื้อของนักโทษในเรือนจำที่สำคัญ
ใครใส่ต้องจ่ายยี่สิบบาทเป็นค่าซักด้วย
ต้องใส่ทั้งวันด้วยให้รู้ว่าคุณคือคนทำผิด
เออกลายเป็นว่าไปตรีตาตาบาปให้น้องอะคุณ
เนี่ยปรับพฤติกรรมถามว่าอายไหม
อายสิ อายสิใครจะอยากถูกประจานแบบนี้
เออก๊อฟพูดถูกไอ้ทำโทษทำได้นะ

กลายเป็นว่าไปตีตาให้เขาเห็นไหมกลายเป็นต้องใส่เสื้อ
ลักษณะแปลกแยกจากกลุ่มอะไรแบบนี้ความรู้สึกน้องเป็นยังไงอะ
ก็แย่สิครับ นะฮะจากภาพที่เห็นเลย ค่ะ
นักเรียนผู้หญิงด้วยครับสวมเสื้อเป็นเสื้อยืดสีน้ำตาล
แดงสกรีนข้างหลังว่าปรับพฤติกรรม
ภาพนี้เพจนักเรียนล้านนาเขาเอาไปโพสต์เอาไว้
ระบุว่าโรงเรียนชื่อดังนามแฝง
แท็กแดงขาวกาสลอง
มีกฎพัฒนาวินัยด้วยการให้นักเรียนใส่ชุดนักโทษทั้งวัน
โดยชุดนักโทษนั้นจะมีสีน้ำตาลแดง
มีข้อความติดหลังว่าปรับพฤติกรรม
ใส่แล้วต้องจ่ายยี่สิบบาทเป็นค่าซักด้วย

หลังจากโพสต์นี้ถูกโพสต์ไปโอ้โหมีคนแชร์เยอะ
แล้วก็แฉว่าโอ้โหโรงเรียนนี่นะ

มีให้ใส่หมวกสีแดงสกินข้อความว่าพัฒนาวินัยด้วยนะ
ชาวเน็ตตั้งคำถามว่ามันคือการลงโทษให้อับอาย
มันเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพความเป็นมนุษย์ของนักเรียนหรือเปล่า

นี่คุณดูหมวกอันนี้พัฒนาวินัย

นะฮะคือต้องประจานใช่ไหมล่ะ
นะฮะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาว่ายังไง
ทีมข่าวก็ต้องอยากให้คุณผู้ชมฟังความสองข้างนะครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปโรงเรียนนี้เขาเขาให้เปิดเผยได้แล้วนะฮะ
ก็คือดาราวิทยาลัยครับนะฮะอำเภอเมืองอยู่ที่เชียงใหม่นู่นแหละฮะ

ตอนไปเจอเนี่ยตอนนั้นทางด้านของผู้บริหารกำลังประชุมกันกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโซเชียลอยู่
ก็คือโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะฮะ
หลังจากประชุมเสร็จผอของโรงเรียนคือคุณชวนพิษเลี้ยงประภัยพันธ์
ออกมาชี้แจงว่าเสื้อที่เห็นปรากฏในภาพมันไม่ใช่ชุดนักโทษนะคุณนักข่าว
แต่มันแค่เป็นเสื้อปรับพฤติกรรม
คือนักเรียนไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน
เช่นนักเรียนหญิงบางคนไม่สวมเสื้อซับด้านใน

เลยผิดก็เลยให้ใส่เสื้ออันนั้นเป็นการปรับพฤติกรรม
โรงเรียนก็จะมีการแจ้งให้ผู้ปกครองนำเสื้อซับมาส่งให้
ถ้าเกิดผู้ปกครองไม่เอามาให้จำเป็นต้องให้เด็กใส่เสื้อนั้นน่ะ
คือเสื้อปรับพฤติกรรม และโรงเรียนเนี่ยขอย้ำว่ายกเลิกกฎนั้นไปแล้ว ครับ
โดยใช้วิธีการจดบันทึกตักเตือนแทนแล้วก็หักคะแนนแทน
หมวกสีแดงแหละคุณครูที่ใส่อันเมื่อกี้พัฒนาวินัยเนี่ย
บอกว่าโรงเรียนนำมาใช้จริงแต่ยกเลิกไปแล้วเหมือนกัน
เอามาใช้กับเด็กบางคนที่ทำสีผม
ก็เลยให้เอาหมวกสีแดงครอบเอาไว้เป็นการเขียนว่าพัฒนาวินัย
ถามว่าเคยทำจริงไหมเคยทำจริงทั้งสองอย่าง
แต่คุณครูบอกว่ายกเลิกไปแล้วครับ
ชุดนี้นะคะเป็นแค่เสื้ออย่างเดียวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ ชุดนักโทษนะคะ
ถ้าชุดนักโทษจริงมันจะต้องมีทั้งเสื้อและกางเกง
แล้วก็เด็กจะต้องถูกตรึงด้วยโซ่ตรวน แต่อันนี้ไม่ใช่ชุดนักโทษ
เสื้อตรงนี้เนี่ยเป็นเสื้อปรับพฤติกรรม ซึ่งเรามีการดำเนินการมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ
แล้วในในส่วนตรงนี้ที่เราได้ดำเนินการกับเด็กๆตรงนี้ก็เพราะว่า
เด็กบางคนเนี่ยไม่ยึดตามระเบียบวินัยของโรงเรียนเป็นเรื่องของสิทธิเด็ก
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกันว่าเราควรจะเลิกโครงการในเรื่องของนำเสื้อปรับพฤติกรรมนี้มาใส่
ก็เลยยกเลิกตรงนี้ไปนะคะ
ฟังวิธีคิดของคุณครูชวนพิษแล้วก็ตั้งคำถามกลับไปนะคะ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ชุดนักโทษแต่กับการที่คุณทำแบบนี้มันลาเบลมันตีตราเด็ก
ว่าเด็กคนนี้คือเหมือนลักษณะที่คุณบอกมันประจาน
อย่าไปมองว่าใช่นักโทษไม่ใช่นักโทษเลยค่ะมันไม่เกี่ยวหรอก
คือมันไม่ใช่แต่สีมันก็มันก็เหมือนอะมันเป็นส้มแดงแบบนี้
มันก็เป็นการประจานให้เด็กเขาอับอายให้เพื่อนรู้ว่าเขาเป็นคนผิดทำผิดกฎระเบียบวินัยอะไรแบบนี้
แต่เอาล่ะมันก็เกิดขึ้นจากการที่เด็กทำผิดแหละก็ยอมรับส่วนหนึ่งนะฮะ
เมื่อถามว่าจะดำเนินคดีกับคนที่แชร์ภาพหรือเปล่าคุณครู
ทางท่านผอเองก็บอกว่าตอนนี้ให้ฝ่ายไอทีรวบรวมหลักฐานอยู่
ถ้าเรื่องราวไม่บานปลายก็คงจะไม่ทำอะไรตามกฎหมายหรอก
ให้มันจบไปแต่ว่าก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะไม่อยากจะทำอะไรให้มัน ให้มันเกิดเป็นดราม่าขึ้นมา
แต่กฎนี้ยกเลิกไปแล้ว ใช่ไหมคะ ยกเลิกไปแล้ว